ถามตรงๆอดีตสสราชบุรี

เปิดใจพร้อมลูกสาวแบบหมดเปลือก
ในถามตรงๆหนึ่งทุ่มตรงวันนี้
กับจอมขวัญเหล่าเพชรห้ามพลาด